หนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่าเด่นคุณงามเนธ
บอกเลยว่าช่วงนี้ฟิตมากไม่ใช่แค่กล้ามเขานะที่ฟิตเนี่ย
ชีวิตเขาเนี่ยฟิตสุดค่ะเพราะว่าเร่งถ่ายละครอยู่สามเรื่อง

พระเจ้าเอาเวลาที่ไหนไปนอนเพราะคุณค่ะ
นี่ ต้องบอกเลยนะว่าเขาเนี่ยรับงานแสดงเยอะมากแบบมากเลยอะ
ที่สุดเท่าที่เคยรับมาเลยช่วงนี้
ใครจะบอกว่าพระเอกกล้ามโตเด่นคุณร้อนเงิน
ให้หยุดความคิดนั้นไปก่อนค่ะ
หลังจากที่เจ้าตัวให้สัมภาษณ์ผ่านบันเทิงไทยรัฐ
เกี่ยวกับเรื่องคิวงานของตัวเองว่าช่วงนี้
บอกเลยนะคะพี่ผมเนี่ยทำงานเจ็ดวันแน่นเอียด
ทั้งละครทั้งหนังโอ้โหคิวถ่ายเรียงกันติดติด
เชื่อไหมคุณผู้ชมบางวันมีเวลานอนแค่สองสามชั่วโมงอะ
บางวันเนี่ยถ่ายเช้ายันไปเช้าของอีกวันนะคะ
ได้ยินแบบนี้ก็เลยต้องถามโอ้โหพ่อหนุ่มทำไมต้องฟิตขนาดนี้
ร้อนเงินเหรอคะเจ้าตัวบอกว่าไม่ใช่ครับผมรู้สึกร้อนวิชา
เขาสนุกกับบทบาทที่แตกต่างกันของแต่ละเรื่อง
แล้วก็มองว่ามันเป็นความท้าทายคือมันต้องแยกคาแรคเตอร์ไงในแต่ละเรื่อง
ก็รับบทไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเขาต้องแยกคาแรคเตอร์
มันยากขนาดไหนมันเป็นยังไงให้เด่นคุณเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่รับละครค่อนข้างเยอะที่สุดตั้งแต่ตลอดชีวิตที่เคยรับมาเลย
รับหนังรับละครอะไรเต็มเต็มแบบเกิน
เขาพูดกันว่ามันจะสับสนแล้วจะไปเล่นมันจะมีติดมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
แต่ว่าผมกลับสนุกกับการที่แบบได้แก้ไขตรงนั้น
อันนี้คือร้อนเงินหรือยังไง ไม่ไม่ไม่
เงินเอาเป็นไว้ทีหลังตอนนี้มันแบบ มันอยู่ในช่วงวัยที่แบบกำลังสนุกเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนเหมือนคน
เหมือนคนร้อนวิชาใช่ครับ
เหมือนคนกำลังแบบรู้สึกร้อนวิชาอะไรอย่างนี้อยากลองใช้อะไรอย่างนี้
ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่รู้แค่ว่าสนุกแค่นั้น
ไม่รู้หรอกว่าตัวเองทำได้ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
สุดๆ เห็นเทคิวให้กับงานแสดงแบบนี้แหมหลายๆคนบอกจะเอา ค่ะ
เวลาที่ไหนไปถ่ายคลิปลง ติ๊กต็อก ให้แฟนคลับที่รอดูคลิปฮาๆของแกรนแล้วก็เด่นคุณล่ะคะ เจอคำถามนี้ไปเด่นคุณก็ได้แต่ปลอบใจพี่จ๋าถ้ามีโอกาสเนี่ยก็คงจะได้เห็นนะคะช่วงนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ดูคลิปก็วอนขอให้ เอฟ ซี เนี่ยดูคลิป

กันไปก่อนจ้า ก่อนที่จะไปถ่ายละครเจ็ดวันครั้งที่แล้วเขาถ่ายทิ้งไว้ประมาณ สองสาม คลิปแล้วเอามาลงย้อนหลังทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีคนเรียกร้องบ่อยเหมือนกันครับใช่แต่ว่า ด้วยเวลาด้วยสิ่งต่างอะไรอย่างนี้มันก็ ไม่ได้ถ่ายเยอะหรอกอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
ครับถ้าเจอเมื่อไหร่ก็อาจจะไม่ให้เห็น เอาล่ะพักว่างจากงานถ่ายงง ถ่ายงานก็มาอัดคลิป TikTok กับแฟนให้ได้ดูบ้างมันชุ่มใจมันสนุกสนาน โอ้ จริง ค่ะ คู่นี้เขาน่ารักออกแนวฮาๆ นะอย่าไป หวัง
จะแบบว่าโอ้สวีทหวาน แต่ความฮาทั้งนั้นคุณผู้ชม ไม่มี ใช่